ส่วนคดีที่มีการยิงคนขับรถตู้รับจ้างตายคารถตู้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยปฏิพัฒน์๒๑
เมื่อคืนวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วก็พยานแวดล้อมบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นผู้ชายอายุมาก

ตาลุงจะมานั่งดื่มเหล้าเป็นประจำแถวนั้น
นะครับแล้วก็ติดพันธรรยาของผู้ตายคือคนขับรถตู้เนี่ยนะครับ
และท้ายที่สุดแล้วตำรวจสามารถที่จะควบคุมตัวตาลุงนี้ไว้ได้แล้วนะครับ
นี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์การยิง

กล้องวงจรปิดภายในซอยปฏิพัฒน์ ยี่สิบเอ็ด เขตจตุจักรนะครับ
บันทึกภาพขณะที่ชายคนหนึ่งใช้อาวุธปืนเนี่ย
ยิงคนขับรถตู้ไปหลายนัดจนเสียชีวิต
หลักฐานไว้ได้ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
นำไปสู่การสืบสวนจับกลุ่มชายในภาพนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้าย
ก็คือนายสงครามรัตนาคม
เป็นอดีตข้าราชการอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะครับ
ซึ่งหลังก่อเหตุได้หลบหนีขึ้นรถเมษายหกสิบสาม
ย่านงามวงวานแต่เกิดเปลี่ยนใจ
นั่งรถเมย์กลับมาที่บ้านพักย่านประดิพัฒน์สิบเจ็ดนะครับ
ในชั้นการสอบสวนนายสงครามรับสาภาพนะครับ

เนื่องจากไม่พอใจนายสุพศที่ไม่ดูแลแฟนสาว
ซึ่งเป็นคนที่เขารู้จักและไม่มีความรับผิดชอบ
อีกทั้งนายสุพศผู้ตายได้นำทรัพย์สินของเขา
ที่เขาซื้อให้กับหญิงสาวคนดังกล่าวไปจำนำ
คือนายสงครามบอกว่าเขาก็ไปชอบภรรยาของผู้ตายใช่ไหม
สร้อยคอทองคำหนักสี่บาทให้ผู้หญิงคนนี้
แต่ปรากฏว่าแฟนของผู้ตายแฟนของผู้หญิงคนนี้คือนายสุพธ
ดันเอาสร้อยคอทองคำของผู้หญิงไปจำนำแล้วก็ไม่ไปถ่ายคืน
คนที่ไปถ่ายคืนก็คือตัวผม
คือนอกจากจะซื้อแล้วยังต้องไปถ่ายอีก
แล้วก็ต้องเห็นพฤติกรรมของนายสุพธบอกว่าไม่เคยดูแลภรรยาเลย

แล้วก็ยืนยันว่าก่อเหตุโดยไม่ได้
นั่งกินเบียร์กินอะไร

โอเครับสารภาพนะมาทำแผนนี่
เอาปืนมาจากไหนครับ ตั้งใจมา
มันชั่วไงคนชั่วไม่ใช่คนดี
เมื่อวานพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร

ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพคดีนี้เองเลยนะครับ

นายสงครามรู้จักกับแฟนสาว

ประมาณหนึ่งปีมาแล้วล่ะก็มีการพูดคุย
ถูกคอกันนะครับก่อนจะสนิทสนม

ซึ่งเป็นของมีค่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเลยฮะ
ร้อยคอทองคำหนักตั้งสี่บาทซื้อให้ผู้หญิงนะครับ
ปรากฏว่านายสุพธเอาไปจำนำซะงั้น

ก็ต้องไปถ่ายถอนเองด้วยซ้ำนะครับ

นายสุพธไม่ค่อยจะดูแลแฟนเลยนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ

กำลังนั่งดื่มสุราอยู่ที่
จุดเกิดเหตุกับเพื่อนอีกคนนะครับ